วันนี้มาร่วมงานกับทางโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับ เนื่องในวาระที่ครบ ห้าสิบ ปี นะครับของพระชีวกาล ซึ่งเราต้องบอกว่าเป็นโรงพยาบาลประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ ทางโรงพยาบาลวิชัยยุทธก็ เอ่อ
ก็มาร่วมงานในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งครับ
วันนี้ต้องต้องขึ้นเวทีพูดเรื่องอะไรบ้างคะ
วันนี้ไม่ครับวันนี้ก็มาฟังบรรยายครับแล้วก็ มากับภรรยาและลูกครับ ปกติมีโอกาสได้ ได้ชอบไหมคะ ฟังอะไร อ๋อปกติก็ก็ชอบนะครับ

อยู่แล้วถ้าเกิดใครตามอินสตาแกรมอยู่หรือว่า
แล้วก็งานนี้งาน
พาภรรยา ใช้ธรรมะในการดำรงชีวิต ยังไงบ้าง
ธรรมะในการดำรงชีวิต

สิ่งที่มันจะต้องเกิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์
ครับคือว่าธรรมะคือธรรมชาติ
อะไรที่มันเป็นธรรมชาติเกิดแก่เจ็บตาย
สุขทุกข์ร้อนหนาวหิว
เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดก็ต้องมีดับ

ครับผม ก็เหมือนให้ซึมซับอะไรอย่างนี้ไปนะคะ เอ่อ
โดยส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่คบกับเขาตอนแรกเขาเป็นคนนี้อยู่แล้ว
ก็มีโอกาสก็ทำนะครับอย่าเรียกว่าสายบงสายบุญเลยครับผมคิดว่าก็
ก็เหมือนกับทุกๆคนทั่วไปครับ
อายุ อายุ ครรภ์ อายุครรภ์ อายุน้องวีจินะครับ ก็กำลังจะครบ แปด เดือนครับ
ในวันที่ สิบสอง สิบห้า ตัวคุณแม่เองเดินเหินสะดวกไหมคะ

แต่ก็ ออกกำลังกายนะครับก็ตามที่แพทย์แนะนำ
นะครับ ก็อยากให้คลอดง่ายๆเวลาคลอดจะได้คลอดง่ายๆ
ใกล้ใกล้คลอดแล้วตื่นเต้นไหมคะคุณพ่อคุณแม่ ตื่นเต้นสิครับพี่
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น

เตรียมพร้อมครับก็ มันพร้อมมันพร้อมขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันครับ
ความพร้อมของตัวเราเนี่ยมันก็มันก็พร้อมขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วเรื่องข้าวของเรื่องการเตรียมของ มีห้องนอนหรืออะไรยังไง ก็ อันนี้ต้องขอบคุณนะครับหลายๆท่านเลยนะครับ
ครับก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรครับคือหลานนะครับ เตรียมนู่นเตรียมนี่ให้หลาน
ก็ค่อนข้างจะครบแล้วอะก็
คงจะเหมือนกับตัวเรานะครับเวลาที่คุณพ่อคุณแม่อบรมสั่งสอนเรามานะครับ
เราก็คงจะเอ่อ เลี้ยงดูเขาแล้วก็ให้คำสั่งสอนเขา
ไม่ได้ตามใจจนเกินไป แล้วก็ให้รู้จักมีสัมมาคาร

จะมีเรียน จะไป เรียนเป็นแบบ ตัว อะไร
ใช่ครับก็ต้องมาเรียนรู้ครับจากจากคุณหมอครับที่ฝากครรภ์ครับ
ธรรมชาติใช่ไหมคะคลอดเอง อืมก็เดี๋ยว
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีเลิกที่อยากจะให้น้องคลอด
และในอีกส่วนหนึ่งก็ผมเองเนี่ยต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศ

ก็จะต้องไปไปคือเป็นตัวแทนประเทศไทย

ก็มีงานของสถานทูตไทยที่ญี่ปุ่นด้วย
ผมก็กำลังกังวลอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นจังหวะเดียวกับที่ลูกคลอดหรือเปล่า
ก็ก็แต่จริงๆอยากจะอยากจะอยู่
แล้วก็แบบอยากอยู่ด้วยกัน
ผมมีโมเมนต์นี้ครับก็คือว่าเอ่อ
พอมีเรื่องงานเข้ามานะครับ
เลยพยายามคิดอยู่ในใจว่าถ้าวีจิอยากให้ป๊าป๊าไปทำงาน
วีจิก็คงจะให้ป๊าป๊าไปทำงาน
แต่ถ้าเกิดว่าวีจิอยากให้ผมอยู่ แล้วก็เจอเขา
คือยังไงมันต้องเจออยู่แล้วพ่อลูกกัน
บีจีก็คงอยากจะให้ช่วงเวลามันเป็นสิ่งที่เขากำหนด

อืม พี่หนุ่มขออนุญาตถาม นิดนึง นะคะ ทาง คุณน้ำฝนเขาแท็ก เออครับ ค่ะ ที่ เออ อ๋อ ครับ

ถ้าเราไม่ขอโทษ ไม่ไม่ขอโทษไม่มาเคลียร์จะฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อครับผม
เรื่องประเด็นของคุณน้ำฝนต้องขออนุญาตชี้แจงแบบนี้นะครับ
คือว่า ในระยะที่ผ่านมา
ในการที่ผมเนี่ยได้โพสต์ข้อความ นะครับ
ทำให้ผมเนี่ยเสื่อมเสีย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ออกมาตอบโต้หรือว่ามาชี้แจงสิ่งที่นักข่าวหรือสื่อมวลชนเนี่ย เพราะว่า

จริง นะครับ แล้วผมก็ก็ก็
อ่าฮะที่ล่าสุดแล้วก็ปัจจุบัน
ผมเห็นว่าการโพสต์ข้อความนั้นเนี่ย

ออกไปในพฤติกรรมที่ก้าวร้าว
แล้วก็ระรานผมนะครับ ผมก็เลย นำข้อมูลแล้วก็รายละเอียด ทุกๆอย่างนะครับ
ไปปรึกษาทางฝ่ายกฎหมาย นะครับ ว่าจะเข้าข่าย ของกระบวนการที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า
คือตอนนี้แค่ปรึกษาหรือว่าพี่หนุ่มคุย ก็คือ
คือเรื่องมันเพิ่งเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ พอเกิดขึ้นพอเราเห็นเนี่ยเราก็ดำเนินการเลยนะครับ
แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการที่รวบรวมข้อมูลอยู่
แล้วก็จะดูว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่า

คำถามนี้ผมตอบไม่ได้ครับ แต่ผมตอบได้แค่ว่า โพสต์ล่าสุดไม่แน่ใจว่า

ก็มีการโพสต์แล้วเดี๋ยวก็ลบแล้วเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับ

ที่พี่บอกนะครับว่าให้ผมไปขอโทษ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะให้ผมไปขอโทษเรื่องอะไร นะครับ เอ่อจะให้ผมไป
เคลียร์ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะให้ผมไปเคลียร์เรื่องอะไร นะครับ เอ่อแล้วก็ที่บอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดี
อันนี้ผมก็อยากจะให้ทางคุณน้ำฝนเนี่ย

เพราะว่าผมก็ จะได้มีโอกาส ต่อสู้คดี
แล้วก็จะได้ก็จะได้มีโอกาสชี้แจงความเป็นจริงทั้งหมด
ให้ศาลท่านได้ทราบให้กับสาธารณชนได้ทราบ
พี่หนุ่มเคยคิดไหมคะว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้ผม
ผมผมตอบไม่ได้ครับครับผม
อันนี้ผมแค่เอาในสิ่งที่ผม
พระสงฆ์
แล้วก็มาตอบให้พี่ฟังเท่านั้นเองนะครับ

ก็อย่างที่เรียนเอาไว้

ผมก็จะดำเนินการ

เมื่อสักครู่ผมได้

ตอนนี้ก็คือใช้กฎหมายอย่างเดียวแล้วใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
อยากจะให้เขาหยุดการกระทำเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องของ
ฝ่ายกฎหมายครับ เหมือนเราเห็นช่วงนี้พี่หนุ่มพาติ๊กแบบทำบุญรัว อ๋อผม
ทำบุญเป็นประจำอยู่แล้วครับ อ๋อ ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่เกี่ยว ครับไม่เกี่ยวภรรยากับลูกผมเอ่อสุขภาพอ่านึกว่าแบบเป็นการแบบให้ จิตใจผ่องใสอะไรพวกนี้เหรอคะ
จิตดีกว่า แสดงว่าเรื่องนี้ไม่เคยรบกวนจิตใจของพี่ติ๊กเลยใช่ไหมคะ ไม่รบกวนครับ แล้วก็เราเอง
ก็ไม่เคยคิดร้ายอะไรกับใครด้วย

ว่าผสมไม่ดีครับ
เรารู้สึกยังไงกับฝ่ายอย่างนั้นนะคือคือหมายความว่าเขาดูพยายาม

เราคิดว่าเราจะยังไงดี

โอเคค่ะ